มาหลงยุคกันต่อนะครับกับภาพถ่ายเก่าๆและความทรงจำสุดเก๋าของคุณแก้วอภิรดีกันต่อนะฮะต้องขอบอกว่าเบรก
นี้หายคิดถึงกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับแฟนละครตัวจริง ของอภิรดีครับผมนะฮะตอนนี้

ภาพในความทรงจำที่หลายคนคิดถึง

เกี่ยวกับละครที่เคยสร้างชื่อโด่งดังนะฮะ

ถ้าผมไม่เอามางอนแน่นอน

ก็คือพี่เอ่อ

ก็รวยแล้วในเรื่องก็ถึงมีอะไรใส่

แต่ว่าตอนที่ตอนที่เป็นลำยองใหม่เลยอะ

ก็ใส่เสื้อเชิดธรรมดาแล้วก็นุ่งผ้าถุง

คาแรคเตอร์ตอนนั้นเนี่ยของลำยองก็คือเสื้อเชิด

แต่ว่าความเซ็กซี่ของลำยองก็คือวัยสาว
แล้วก็ไปดักผู้ชายไปดักสรร

อุ้ยนานนะอืมยี่สิบแปดปีแล้วค่ะ ยี่สิบแปด

เล่นเป็นนางเอกมาตลอดตลอดตลอดใช่ไหม?

ก็คือแก้วเป็นนางเอกสไตล์ของแอคชั่น

แล้วก็ย้อนมาเข้าวงการจอแก้วก็คือ

ตอนนั้นแก้วมีน้องเองแก้วท้องอยู่
แล้วก็พอคลอดลูกไปได้สักในเรื่องอะนะคะ

แล้วมันก็ต้องมีฉากที่แบบว่า
บันไดแล้วแก้วก็ต้องเบ่งด้วย

อย่าตกบันไดจริงและอย่าเบ่งจริง
เพราะว่าเขากลัวของจริงแก้วออก

แล้วเล่นจริงเพราะว่าแก้วมาจากหนังไง

กลัวเขากลัวค่ะเพราะว่าตอนนั้นแก้วท้อง

ซึ่งมันคลอดได้นะคะพี่แท่งถ้าเราเบ่งจริง
แต่นี่แก้วทำเบ่งหลอกไม่เป็นไง
หน้ามันไม่อึดตามไปด้วยอะ

ก็แบ่งอะ ก็เขาไม่เออ

ก็ไม่ออกก็เคยยืนยืนด่าสัน

แบบยืนยืนแล้วมีความรู้สึกวิ้งอะ

พี่กวิเขาโผล่มารับทัน
อันนี้ป่วยจริงเลย ไม่ใช่อยู่ในบท

ถามนิดนึงไอ้ตรงฉากเมาเนี่ยเซ็ตบ้างไหม

จริงแก้วเป็นคนไม่ดื่มเป็นคนไม่ดื่มนะคะ

เนี่ยนะฮะ อ่าอ่าให้มันเป็นสีเหมือนยาดอง
แล้วก็ผสมไว้ตั้งแต่เช้า

มีฉากดื่มไหมเนี่ยตอนประมาณสามทุ่ม
มดมันก็เต็มคอ แล้วก็เอ้า

แก้วก็แบบพอดึงเข้าไปแก้วก็แบบ

ใช่เหรอเรื่องภาพหลงยุค
พี่แท่งเป็นวิธีการ ใจเย็น

นี่มันเพิ่งสิบโมงเช้าเอง

เด็กดูอยู่เยอะเลยอย่างทำท่าอย่างนั้น

ไม่ได้แค่เรื่องทองเนื้อก้าวเท่านั้น
อีสา มาแรงอีกแล้วบทนางรำ

รักใครรักใครสามีตาย

ฉากนี้ก็คือตัวตัวเมียหลวง

อันนี้แล้วเสร็จเรียบร้อยพอถ่ายทำเสร็จเขาก็ขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึก
แล้วก็เหมือนกับเมียหลวงเนี่ยไม่มีลูก

แล้วก็อยากให้สามีเนี่ย มียึดเหนี่ยวอะไรสักอย่าง

ก็เลยฝึกอีสาฝึกขึ้นมา
เพื่อให้สามีเนี่ยชอบเด็กของตัวเองจะได้มาเรือนตัวเองบ่อย
จริงเรื่องแรกตอนไปลำยองก็สามีประมาณเจ็ดหรือเก้าคนนะ
เรื่องนี้ก็หลายคนไม่เข้าใจเหมือนกันนะ

งานเล็กมันไม่ได้แล้วไงอภิรดีพศนั้นมันต้องยิ่งใหญ่
มันมีเรื่องคล้ายคลึงกันก็แค่เรื่องผู้ชายนะคะ
แต่ว่าเรื่องที่แย่กว่านั้นก็คือเป็นผู้หญิงที่แบบโชคร้ายอะ
พอรักใครจริงๆคนที่เรารักก็มีอันจะเป็นไป ตลอดเลย ครับ
แล้วรางวัลจากเรื่องนี้ ได้ได้หลายรางวัลนะ ด้วย
ก็สองรางวัลเหมือนเดิม เหมือน เหมือนทองเนื้อเก้าเหมือนเดิมนะฮะ
ทองเนื้อเก้าก็คือได้เมฆขลา

นี่คือภาพมาฝากกันนะครับที่ใครยังคิดถึงอยู่นะครับ
อีสาในเวอร์ชั่นของคุณแก้วพิรดีครับผม

มาอีกหนึ่งภาพหนึ่งละคร

อันนี้เป็นแฟนฮักค่ะ

ผมหยิกมาเลย ไม่หายใจแต่ไม่แต่ไม่ตาย

แล้วพอเขาตายไปช่วงแรก
วิญญาณเขาไปเห็นความไม่ถูกต้องของแฟนเขา ครับ
ซึ่งไปมีอะไรกับรถสุคลเด็กในบ้าน ครับ
มันก็เลยทำให้เขาเนี่ย ไม่ไว้ใจ ว่าเขาอะอาจจะตาย
ด้วยความไม่พักดีของแฟน

ตอนที่เขาฟื้นเขาก็สร้างโรงไว้
เขาทำลงไว้เพื่อเผื่อว่าไม่ให้ร่างเขาเน่า

ฉากที่ไม่น่าเชื่อเลยนะคะพี่แท่ง

เราถูกมัตรสั่งไว้อยู่ในตู้เสื้อผ้า
แล้วพอสมัยพรเนี่ยเขาเปิดประตูตู้เสื้อผ้า
เราก็เหมือนเหมือนผมผ้าขาวแล้วมาตาสังแล้วก็ล่วงปึกไปอย่างเงี้ย

มั่งมีหรือยากจน พบ กันใน สุสาน สุดท้ายต้องไป สุสาน นั่นคือเรื่องราวนะแห่งความประทับใจกับภาพนี้นะครับ
คุณนายรั่นธมสุสานคนเป็นนะฮะ
วันนี้นำมาฝากแค่สามเรื่องจริงแล้ว

แต่ก็มีอย่างอีกสักสองสามเรื่องที่แก้วชอบอย่าง

เกือบชีวิตจะหาไม่เป็น

แล้วก็ปากการังสีดำเป็นผีทะเลอย่างนี้

แล้วก็ภาพในความทรงจำ

นอกจากเรื่องละครแล้วก็รวมไปถึงนะฮะ

หนึ่งอย่างในวันนี้นั่นก็คือเพลง

ก็จริงๆถ้าเป็นเพลงที่ประกอบละครที่ตัวเองเล่นนะคะ ครับ

ผมนำเพลงนะครับที่อยู่ในละครเรื่องศิลามณีมาฝากครับ
เป็นของคุณแซ้งปฏิวัติครับผม
ลองฟังดูว่าจะเพาะสู้พี่ออสได้หรือเปล่า

หากรักคือทุกข์ในใจ หากรักมีไว้เพื่อเจ็บ
เก็บรักปวดร้าวเกินทน หากแม้คนรักคนนั้นคือเธอก็จะยอม
ยอมเธอคนเดียวเท่านั้น แค่ขอได้รักเธออยู่
แค่รู้ความหมายในใจ ที่ฉันมีให้เธอไป
ได้รักอย่างนี้พอแล้วไม่ทำให้หนักใจ
จะทำเพียงใดให้เธอ
ส่งความรักติดตามไป หมดใจทั้งใจที่มี
แค่ได้รู้ แค่ได้เห็น ความเป็นไปของเธออย่างนี้
เก็บเธอไว้อยู่กับใจ ในความฝันยาวนานที่ฉันมี
เพราะอะไรเธอคงรู้ดี
คำตอบเดียวที่ฉันพอจะมีคือรักเธอ